ฟองพวกเนี้ย คือแก๊สที่ถ้าสมมติเราทาน กระเจี๊ยบดิบแล้วมันจะเป็นแก๊ส
ค่าสุ่มตัวปลักทิ้ง
สวัสดีครับสวัสดีครับ

ตอนนี้ผมไม่มีงานแล้ว
คุณบอกว่าผมไม่มีทางเลือก
ไม่มีทางเลือก
ผมต้องเป็นผู้งาน
ไม่มีทางเลือก
ไม่มีทางเลือก
ผมต้องเป็นผู้งาน
ไม่มีทางเลือก
คุณไม่ได้อยู่ทางผู้งาน
ไม่ไม่ไม่
ผมอยากเป็นผู้งาน
คืออร่อยมาก Doing any kind of professions, any kind of
ผมต้องเป็นผู้งาน
ผมต้องเป็นผู้งาน
คุณบอกว่าเป็นผู้งาน
คุณต้องเป็นผู้งาน
คุณต้องเป็นผู้งาน
คุณต้องเป็นผู้งาน
คุณต้องเป็นผู้งาน
คุณต้องเป็นผู้งาน
คุณต้องเป็นผู้งาน
คุณต้องเป็นผู้งาน

คุณต้องเป็นผู้งาน
Go through everything. Yeah, yeah, yeah, it is. I, I think, yeah. Right? ครับ ก็เขาบอกว่า
คือการสร้างความเป็นตัวของตัวเป็น

ฝันของเขาอะนะครับ แล้วก็ในเวลาท
ที่เขาลาออกจากงานมาแล้ว

คือการเป็น owner เป็น owner ของฟาร์มเนี้ย

ที่ทำให้แกแบบลุยนะครับไม่

ลุยจนมีตรงเนี้ยนะครับซึ่งถ้าผม

มันก็เพียงพอนะครับที่จะทำราย
ได้แล้วก็ สร้างชีวิตที่มีคุณภาพ
ให้กับแก Do you ever feel like giving up? Not.
Giving up, but it's you know I feel blue, you know, down. Yeah, you feel blue. Okay. ก็คือผมก็ถาม
แกนะครับ เพราะว่าเรียกได้ว่าเป็นเกษตรกรหน้าใหม่ก็
ก็เลยถามว่าในสองซีซั่นที่ผ่านมามีบ้าง

แกบอกว่าจริง ๆ แล้วซีซั่นแรกแร

แล้วแมลงเข้ามาเยอะก็ ผลผลิตมันก็ออกมาไม่ดี

แกท้อไหมนะครับ รู้สึกเหมือนจะยอมแพ้หรือ
แกบอกว่ายอมแพ้คงไม่แต่ว่าถ้า

ก็ทำต่อไปนะครับ But for now.
คุณต้องเป็นผู้งาน
คุณต้องเป็นผู้งาน
คุณต้องเป็นผู้งาน
คุณต้องเป็นผู้งาน
ครับ ก็แกบอกว่า อันผมก็บอ

วลอยู่บ้างนะครับ แต่ว่าณเวลานี
ก็น้อยลงถือว่าน้อยลงครับ So.
คุณต้องเป็นผู้งาน
คุณต้องเป็นผู้งาน

คุณต้องเป็นผู้งาน
Okay. ครับ โอเค so เอ่อนะครับเขาเขาก็บอกว่า

กลับมาข้างหน้าแต่ผมจะรอเห็นป้ายใหญ่ๆนะครับ
โอกินาวาเป็นคัตสึโอคุระฟาร์ม
นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้
เกษตรกรหน้าใหม่นะครับ

ตัวเองด้วยอยากเป็นเหมือนกัน So all the best.
คุณต้องเป็นผู้งาน

คุณต้องเป็นผู้งาน
ありがとうございます。 แล้วผมก็รู้สึกว่า สิ่งที่ผมคิดอยู่ในใจ
ลึกๆว่าสักวันเราจะเป็นเกษตรกรบ้าง
ไหม แกตอกย้ำความ

คิดผิด เกษตรกรผมอยากบอกเกษตรกร

บอกว่า
พี่ผมผมก็อยากเป็นเหมือนพี่เหมือนกันน่ะ

ผมมองว่าเกษตรกรทุกคนเป็นเป็นไอดอลของผมนะ

เพื่อเพื่อให้อาชีพอย่างผมตอนเนี้ย
ไปมีหน้ามีตาในสื่อต่างๆได้
ผมอยากบอกเกษตรกรทุกคนว่า

มันให้ประโยชน์กับโลกและทุกๆคน

ทำในสิ่งที่ตัวเองทำมาให้ดีที่สุด
คุณทุกคนเกษตรกรทุกคน

ผมก็จะนึกถึงท่านคนนี้คนแรกครับ
เป็นคุณหมอที่รักษาคนด้วยวิธีธรรมชาติ
เพราะฉะนั้นกระเจี๊ยบสำหรับผม
ผมนึกถึงคุณหมอเพราะสรรพคุณของเขาสำหรับผมคือยา
รับรองว่ามีเรื่องราวสนุกๆและอร่อยๆรอคุณผู้ชมอยู่อีกเยอะเลยแหละครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป